ดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะครับตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
หลานชายแท้นะฮะก่อเหตุใช้มีดพระฟันหัวลุงของตัวเองจนเสียชีวิต
แต่ว่าเขายังปฏิเสธข้อหาอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่พบศพของนายเจริญบำรุงศรีอายุหกสิบเก้าปีเจ้าของสวนปาล์มน้ำมันแล้วก็สวนยางพารา
ถูกฟันด้วยของมีคมเข้าไทยทอยจนเสียชีวิตอยู่กลางสวนยางพาราของตัวเองนะครับ
นี่นะฮะขวามือนั่นที่เกิดเหตุส่วนซ้ายมือนี่คือผู้ต้องหาที่เกิดเหตุคือสวนยางพาราในบ้านตรอกครุย
ที่ตำบล ทุ่งสงศ์อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เก้ามกราคมนะครับ
ล่าสุดวันนี้ตำรวจจับกลุ่มตัวนายสถาพรเพชรอาวุธอายุสามสิบเจ็ดปีหรือว่านายกา นายกานี่เป็นผู้ต้องหาที่ก่อเหตุ
หลังจากศาลจังหวัดทุ่งสง อนุมัติหมายจับนายสถาพรในข้อหาฆ่าผู้อื่น ไปจับกลุ่มได้ที่บ้านพักที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุฮะแล้วก็นำตัวมาสอบสวนที่สภ.ทุ่งใหญ่นี่ครับ
นายสถาพรยังปฏิเสธข้อกล่าวหานะครับ คือช่วงที่ถูกนำตัวมาดำเนินคดีเนี่ย ผู้สื่อข่าวของเราก็ถามนายสถาพรเขาบอกสั้นๆบอกว่าไม่มีอะไรจะพูดเพราะให้การกับตำรวจไปหมดแล้วแต่ขอปฏิเสธ ว่าเขาไม่ใช่คนลงมือฆ่านายเจริญ ที่เป็นลุง
ของเขา ที่ถูกจับนี่เรื่องที่ถูกจับนี่พูดอะไรมีอะไรบ้างไหม

ปฏิเสธนะ ไปสู้คดีในชั้นศาล

คือนายสถาพรหรือว่าในกาเนี่ยบอกว่าถ้าตำรวจ
จะจับเขา ก็ไปหาหลักฐานมาให้ได้ยืน
ว่าจะไม่หนีไปไหนเด็ดขาดเพราะเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
แล้วจะอยู่ที่บ้านนี่แหละไม่หนีไปไหนด้วย

นายสถาพรนี่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะฮะ

สุดท้ายวันนี้ตำรวจขอสารอนุมัติหมายจับ
แล้วก็ไปนำตัวมาดำเนินคดีมาแจ้งข้อหา
คือตำรวจเนี่ยลงพื้นที่ไปรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วมีหลักฐานที่ชี้ชัดว่านายสถาพรเป็นคนก่อเหตุ
จากการสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุสิบกว่าปากนะ
พบว่ามันตรงกับนายสถาพรก็เลยขอสารอนุมัติหมายจับ
เราได้คุยกับนางสุกัญญาพรมวิเศษนะครับเป็นลูกสาวของนายเจริญผู้ตาย
เป็นลูกคนเดียวเลยนะซึ่งเป็นคุณครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านบางรูปในอำเภอพระแสง
คือคุณครูสุกัญญาเนี่ยบอกกับเรานะครับลูกสาวผู้ตาย
นี่ฮะ บอกน้ำเสียงสั่นเคลือน้ำตาซึมบอกว่าหลังจากทราบข่าวการจับกลุ่มตัวนายสถาพร
ซึ่งมีศักดิ์เป็นหลานชายแท้ของพ่อ ใจหนึ่งก็สบายใจขึ้น
แต่อีกใจหนึ่งก็ครับแค้นใจ ว่าทำไมพ่อต้องมาเสียชีวิตจากน้ำมือของญาติกันเองแท้
ทั้งที่พ่อเป็นคนดีไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยเชื่ออยู่แล้วว่านายสถาพรน่าจะเป็นคนที่ทำร้ายพ่อ
เพราะก่อนที่พ่อจะเสียชีวิต พ่อได้ไปตัดย่าให้กับวัวในพื้นที่สวนยางพาราของนายสถาพร
ซึ่งอยู่ติดกับสวนปาล์มของพ่อ เดิมเนี่ยเคยไปขอแม่ของนายสถาพรเข้าไปตัดย่าเพราะเป็นญาติกัน
อันนี้ลูกสาวบอก วันแรกที่ไปตัดย่าให้วัวไม่มีอะไรเกิดขึ้น
พอวันที่สองไปตัดอีกนะแล้วกลับมาเล่าให้กับแม่ฟังเนี่ย ว่ามีคนมาส่องมาเวียนดูรอบรถจักรยานยนต์ที่ใช้ขี่ไปตัดหญ้าให้วัวอยู่หลายรอบ
มันก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
วันที่สามพ่อขี่จักรยานยนต์ไปตัดย่าให้วัวอีก แล้วจะไปตัดย่าที่ทุ่งข้างสวนยางพาราห่างจากบ้านสิบแปดกิโลเมตรจะเอาไปให้วัวกิน
จากนั้นเนี่ยไปเจอศพ จากที่ตำรวจสอบสวนพฤติกรรมของคนร้าย ขณะที่ผู้ตายกำลังก้มใช้เคียวเกี่ยวหญ้าใส่กระสอบคาดว่าตอนนั้นคนก่อเหตุ
จะเดินไปหานะเดินไปเจอแล้วมีการโต้เถียงทะเลาะกันก่อนจะใช้มีดพระต่อด้ามเหล็กฟันใส่ศีรษะนายเจริญ จนเขาเสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุ
หลังจากพ่อเสียชีวิตนะฮะทางคุณครูสุกัญญาบอกว่าก็ภาวนามาตลอดว่าขอให้ความจริงปรากฏว่าใครเนี่ยฆ่าพ่อ แล้วสุดท้ายความจริงก็ปรากฏจริงๆ
วันที่สองที่แกไปตัดย่านั้นคือมาเวียนรถแกมาเวียนที่ท้ายรถแกก็คิดว่าน่าจะรุนรถแกไปทิ้งใช่แล้ว
แต่เขาก็ไม่ได้มีทำอะไรไปเวียนเวียนแล้วเขาก็กลับ พ่อก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าถือว่าเป็นหลาน พ่อก็มาตัดหญ้าอีกวันที่สาม
พอวันที่สามก็เกิดเหตุเลยขอความยุติธรรมให้กับพ่อซึ่งพ่อมีลูกสาวคนเดียว และก็พ่อเป็นคนดีมาก ไม่เคยทำความเดือดร้อน ให้กับชาวบ้านไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้กับลูกหลาน
พ่อจะเป็นคนดี มากๆคือพ่อจะ ยึดมั่นในหลักความถูกต้อง พ่อสอนลูกเสมอว่าในการทำงานทุกอย่างนะคะ ก็คือตอนนี้ลูกก็รับราชการพ่อบอกว่าให้ยึดหลักความถูกต้องมาก่อน นี่ลูกสาวผู้ตายบอกกับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเรานะครับไปตามคดีนี้นะฮะ วันนี้ลูกสาวของผู้ตายไปยื่น
คืออยากจะฟังอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะฮะที่ว่าสวนยางพารากับสวนปามอยู่ติดกันไปตัดย่าให้วัวอะไรประมาณอย่าง
แต่อีกฝั่งหนึ่งยังไม่ขอให้ข้อมูลอะไรนะครับ
แต่ก็มีคนในพื้นที่บอกว่านายสถาพร ผู้ต้องหาในขณะนี้เขามักไม่ค่อยพอใจ
หากใครเข้าไปลุกล้ำในพื้นที่ของเขา อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะฮะ
นะเป็นที่ดินของเขาอยู่แล้วนะครับแต่วันเกิดเหตุไม่มีใครได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
หรือว่าเสียงผิดปกติอะไรนะครับมารู้ข่าวกันอีกทีก็มีคนถูกฆ่าตายในสวนยางพาราตรงนี้แล้ว
ซึ่งอยู่หลังบ้านของผู้ต้องหาห่างจากริมถนนแค่สองร้อยเมตร
แต่นายสถาพรเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทำ นี่ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะครับ ค่ะ
ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นจะสืบเนื่องมาจากนายเจริญผู้ตายมีที่ดินสวนปาล์มน้ำมันแล้วก็สวนยางพาราจำนวนมาก
แล้วต่อมาเนี่ยได้ยกที่ดินให้กับพ่อกับแม่ของนายสถาพรด้วยจำนวนนึง
เนื่องจากเป็นญาติญาติกันนะครับนายสถาพรเองก็เป็นหลาน
นายเจริญผู้ตายเป็นลุงแต่พอหลังจากแบ่งที่ดินให้กันไปแล้วเนี่ย
กลายเป็นว่านายเจริญคนแบ่งที่ดินกลับมีปัญหามีเรื่องอยู่บ่อยครั้งกับนายสถาบร
ที่ทางแม่ของเขาได้ที่ดินจากฝั่งนายเจริญไป ซึ่งนายสถาพรก็มักจะบอกกับผู้ตายว่า ค่ะ
คือถ้าให้ที่ดินมาแล้วเนี่ยก็ให้แล้วก็ควรจะให้เลย
ไม่ควรจะมายุ่งเกี่ยวแบบมาตัดย่งตัดย่ามานู่นนี่นั่นอะไรอีก
อันนี้ที่เราได้ข้อมูลมาเขาบอกว่าไม่อยากให้ใครมายุ่งในที่ดินของเขาอีกเนี่ยนะครับ
แล้วมันก็เลยระหองระแหงมาเรื่อย แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยนะ
แหมมันถึงขั้นจะฆ่าแกล้งกันเลยเหรอ ใช่ไหมฮะ นั่นน่ะสิคะ
หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้หรือว่าผู้ต้องหาจะเป็นใครเอาเป็นว่าทางผู้ต้องหาก็คือนายสถาพรที่เป็นหลานของคนตายเนี่ย
เขาขอปฏิเสธข้อหา ค่ะ